มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
ใครที่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้บ้าง
คนไปใช้สิทธิ์กันเยอะมากเป็นประวัติการ

นะคะเรายังไม่ได้ไปเดี๋ยวเราไปวันจริง
วันจริงเลยฮะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ฮะยี่สิบสี่มีนาคม

ทีนี้มาดูสรุปการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานกันก่อนนะคะ
นายอธิพรบุญประคองประธานกรกตได้แถลงผลการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้
คนมาใช้สิทธิ์ร้อยละแปดสิบหกจุดเก้าแปดบางพื้นที่เนี่ยกว่าร้อยละเก้าสิบนะคะ
คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้
ทั้งในเขตและนอกเขตจังหวัดนะฮะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยสองล้านเจ็ดแสนกว่าคน
ใช่ค่ะถ้าลงทะเบียนเอาไว้ว่าจะไปเลือกตั้งล่วงหน้า
แล้วไม่ไปเนี่ยวันจริงไปไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้แล้ว หมดสิทธิ์แล้วก็เลยไปกันเยอะเลยเนี่ยบางพื้นที่บางเขตเนี่ยร้อยละเก้าสิบ
แล้วก็มีรายงานพบการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
สมุทรสงครามขโมยบัตรเลือกตั้งทั้งเล่มเลยค่ะ
กากบาทให้กับพักการเมืองพักหนึ่งอะค่ะ
อุทัยธานีเอาบัตรประชาชนของคนอื่นไปแสดงตนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนน
กาลสินทำเอกสารปลอมอ้างว่าผู้สมัครคนนึงไม่ผ่านการรับรอง
ที่ในพื้นที่พบว่ายังมีป้ายหาเสียงอยู่
ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมดกรกตบอกว่า
มาเป็นข้อมูลมาซักซ้อมกับเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะได้วันเลือกตั้งวันจริงวันใหญ่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
จะได้ไม่มีปัญหาต่างเหล่านี้เกิดขึ้นอีก
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า
การบริหารจัดการในเรื่องการดำเนินการให้ท่านผู้มีสิทธิ์
มาใช้สิทธิ์ได้ภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย
ทุกแห่งก็สามารถดำเนินการได้
แล้วก็ปิดหีบไปในเวลาที่ ไม่ไม่ ไม่ดึกไม่ค่ำนักนะครับ
จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ทั่วประเทศ
จากสถานที่เลือกตั้งกลาง สามร้อยเก้าสิบ กว่าแห่ง
มีจำนวน คือจำนวนผู้มาลงทะเบียนเนี่ยนะครับ สองจุดหก ล้านคนโดยประมาณเนี่ย
มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ แปดสิบหกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
กรณีที่นางสาวเบนจมาพรศรีละออายุ ยี่สิบหก ปี
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขตหกจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็อ้างว่าเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง
ส่งบัตรเลือกตั้งให้เป็นเล่มจำนวนสิบเจ็ดใบ
เธอก็เลยกาเบอร์ที่เธอชอบทั้งหมด
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นก็ให้ไปหาเจ้าหน้าที่อีกคนนึง
ฉีกบัตรให้หนึ่งใบพร้อมกับลงรายมือชื่อ
แล้วหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบแล้วเธอก็พาแฟนกลับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นบัตรถูกกาเบอร์ไว้แล้วทั้งหมดสิบหกใบ
ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า
จึงไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรสงคราม
ประเด็นนี้พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการกรกตบอกว่าได้ส่งพนักงานสอบสวนจากส่วนกลาง
ลงไปตรวจสอบแล้วเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวขอให้รอผลการตรวจสอบที่ชัดเจนออกมาก่อนนะครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวปิ่นทองอินทรศรีผู้อำนวยการ
สำนักงานกรกตประจำจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินคดีกับคนที่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ
อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนของตำรวจสพเมืองสมุทรสงคราม
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเรียกประชุม

คือพฤติกรรมไม่ได้มีเจตนากระทำความผิด

แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไร
ก็เลยปล่อยตัวไปก่อนในเบื้องต้นนะคะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชนะครับ
ได้กล่าวถึงกรณีที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนให้ความสนใจออกมาเลือกตั้ง
สิ่งนี้เป็นการเดินหน้าประเทศสู่ประชาธิปไตยทุกคนมีโอกาสเลือกตั้ง
แต่ขอให้ใช้หลักคิดใช้สติปัญญาในการเลือกคนให้ดี
เพราะเป็นการกำหนดอนาคตประเทศไทยว่าจะเดินหน้าไปอย่างไรในทิศทางที่ถูกต้อง
เพราะอันนี้แหละผมก็ได้เดินหน้าไปสู่ตามรูปแบบของผม ให้ทุกคนได้มีโอกาสเลือกตั้ง
ก็ขอให้ใช้สติปัญญาใช้หลักคิดที่ดีแล้วกันในการเลือกตั้ง
นะครับ เพราะอันนั้นแหละคือการกำหนดอนาคตประเทศไทยนะว่าจะเดินหน้าไปอย่างไรในทิศทางที่ถูกต้องนะ
วันนี้ก็หลายพรรคก็ออกมาชี้แจงแล้วว่านโยบายเป็นยังไงไงก็ก็ฟังไปทุกอย่างไม่ได้เกิด
กรณีเหตุการณ์บัตรเลือกตั้งผิดเขตรวมถึงอีกหลายหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าจะไปกระทบกับความเชื่อมั่นที่มีต่อการเลือกตั้ง
แล้วก็อยากจะให้กรกตตรวจสอบการลงพื้นที่
จังหวัดนครศรีธรรมราชของพลเอกประยุทธ์ด้วย

เพราะว่ามีหนังสือราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดเกณฑ์ประชาชน
มาร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรี สองหมื่น กว่าคน

ครับ ก็เป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับ
ก่อนถึงวันเลือกตั้งหลายภาคการเมืองก็เดินสายปราศัยกันอย่างเต็มที่นะครับ
อย่างเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานายสุวัสดิลิปตะพันลบ
ก็นำแกนนำพักชาติพัฒนาปราศัยใหญ่ที่สนามกีฬาแปดสิบพรรษาเฉลิมพระเกียรติ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะส่วนนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทยก็นำแกนนำพักเปิดเวทีปราศัยที่สวนเบญจสุรินะฮะ
ก็ตามที่นัดหมายกับผู้คนเอาไว้โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่เคยร่วมชุมนุมในยุคกปปสทั้งหลาย
ว่าให้เอานกหวีดเอามือตบมาเป่ามาโบกด้วยวันนี้นายสุเทพขึ้นเวทีปราศัยโค้งสุดท้ายนะครับ
ก็เป็นการโจมตีไปยังพักที่บอกว่าอยู่ในเครือข่ายของระบอบทักษิณ นะฮะ
รวมทั้งยังพูดถึงกรณีที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกให้สืบทอดอำนาจอีก
ซึ่งนายสุเทพบอกว่าเชื่อว่านายอภิษฎเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้พักประชาธิปัตย์
ไม่ถึงร้อยคะแนนเสียงอย่างแน่นอนยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกนะครับ
และเชื่อมั่นว่าพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกต่อไป
เพราะว่ามีเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่เป็นทุนอยู่แล้ว
จากต้องระวังคนเก่าแล้วต้องระวังคนใหม่ด้วยอะไรแบบนี้ไม่รู้หมายถึงคนไหนหรือพักไหนนะ
ก็ไม่รู้พาดพิงไปถึงใครต้องแปลความหมายกันเอาเองนะครับ